เรื่องนี้เนี่ยทางครอบครัวมาออกรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญต่อเนื่องเลยนะคะ

เสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ

ตั้งแต่สี่เมษายนที่ผ่านมา

ก็คือนอนอยู่ที่วางเท้า

เบาะหน้าเนี่ยเอ็นลงมาเหมือนกับ

เนี่ยค่ะตำรวจเขาก็พยายามที่จะสืบหาว่า

ที่ตำรวจสรุปแบบนี้เพราะว่ามีการชนะสูตร
คุณหมอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจ
แล้วก็ไปตรวจดูลายนิ้วมือในรถ
ไปตรวจดูลายนิ้วมือตามตัวของผู้ตาย
ก็มีแค่ลายนิ้วมือของผู้ตายของลูกแล้วก็ของสามี
คือมันไม่มีปัจจัยอื่นที่จะบอกว่าคนอื่นมาทำให้ตาย อืม
แต่ว่าครอบครัวของนางสาวดวงจันทร์เนี่ยค่ะบอกว่ามันมีหลายอย่างที่น่าสงสัย
ไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เรื่องแรกก็คือทรัพย์สินของนางสาวดวงจันทร์หายไป
มีเงินสดด้วยแล้วก็มีบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็หายไป
เพราะว่านางสาวดวงจันทร์มีอาชีพปล่อยเงินกู้

แล้วก็สภาพของศพอะค่ะทำไมเบาะหน้าถึงต้องเอ็นมาเหมือนกับจะปิดบังศพเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็ที่หน้าที่ดวงตาเหมือนกับมีแผลด้วย
เหมือนกับเป็นลักษณะของการถูกทำร้าย ครับ
ทางครอบครัวก็เลยร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
วันนี้ไปพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
ไปกับนางสาวบัวทองโสภาลุลอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นคุณแม่ของนางสาวดวงจันทวีพันธ์อายุสามสิบสามปี
ที่เสียชีวิตในรถเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ทางครอบครัวไปพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลนะคะ
บอกว่าอยากจะให้ตั้งชุดสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะยังมีพิรุธหลายอย่างไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ตามที่ตำรวจสพลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญระบุไว้
ครอบครัวเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรม

พลตำรวจเอกศีวราก็ได้เรียก

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจริง
พันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตร
ผู้กำกับการสพลืออำนาจ
ให้มาร่วมชี้แจงคดีนี้นะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจริงบอกแบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงในจุดเกิดเหตุ

ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหมมันไม่มี
แล้วเขาก็เลยไปไล่ภาพกล้องวงจรปิดนะคะตั้งแต่ออกจากบ้าน

แล้วก็มีภาพภาพนี้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่ผู้เสียชีวิตลงไปซื้อยาแก้ปวด
แล้วก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็ลงไปทิ้งซองของยาแก้ปวด
อันนี้เป็นภาพชัดแล้วก็จะเห็นภาพอื่น
ก็เป็นลักษณะของรถวิ่งผ่านเท่านั้น
ดังนั้นไม่มีพยานหลักฐานที่ระบุว่า

ก็เลยสรุปว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ

ทั้งรถนั้น ตรวจเก็บ หลักฐานจากโดยเจ้าที่กอง
ครับ ทั้งหมดที่เจอตอนนี้ขณะนี้ใน
แต่ว่าของของพ่อของแม่และของลูก

เพราะว่าในวันวันที่เกิดเหตุนั้นเอ่อ

ผู้ตายนั่งรถจากรถทัวร์จากระยองมา
รถวันนั้นก็ใช้เฉพาะพ่อแม่ลูกแล้วก็ผู้ตายครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตนะคะที่ทางญาติบอกว่าหายไป

สมุดบันทึกรายการลูกหนี้สมุดบัญชีเงินฝาก
เรื่องนี้เนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจริงบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน
พันตำรวจรีณัฐวุฒิโยธินอุปมัยในแพทย์สบหนึ่งกลุ่มงานนิติพยาธิแพทย์สถาบันนิติวิทยา
ศาสตร์ สถาบันนิติเวชวิทยานะคะโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นคุณหมอที่ชนะสูตรพลิกศพครั้งที่สองค่ะ
คุณหมอยืนยันนะคะว่านางสาวดวงจันทร์เนี่ย
เสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลว
แต่คุณหมอบอกว่าตัวหมอบอกไม่ได้หรอก

ก็ต้องชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตบอกได้แค่

ส่วนยาที่ผู้เสียชีวิตกินเพราะว่ามีภาพแวะซื้อยาแก้ปวดที่หน้าที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ
คุณหมอบอกว่ายาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขาดอากาศหายใจเนี่ยค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับโรงพยาบาลแรกที่ชนะสูตรพลิกศพนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตสงสัยอะค่ะก็คือแผลที่ตาของผู้เสียชีวิต
ทางพันธบรตรีณัฐวุฒิ โยธินอุปมัยที่เป็นคุณหมอที่การชนะสูตรพลิกศพเนี่ยนะคะ
คุณหมอก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามคุณหมอคนแรกที่ตรวจ
เพราะว่ากว่าศพจะมาถึงเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปมากแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็เล่าข่าวไปว่าคุณหมอคนแรกที่มีการชนะสูตรแล้วก็ทางตำรวจเขาบอกว่า
แผลที่ดวงตาของผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าศพนอนตะแคงข้างอยู่นาน
แล้วเลือดก็ไหลไปกองอยู่ที่ดวงตาด้านขวา แล้วเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะเหมือนแดงๆเหมือนเป็นอักเสบเหมือนกับถูกทำร้าย นะคะ อืม ครับ
ซึ่งระหว่างการประชุมความคืบหน้าคดีนี้นะคะพลตำรวจเอกศีวราก็ถามของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ถามว่าครอบครัวไปร้องเรียนที่กองปราบเนี่ยถูกคมคู่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าครอบครัวบอกว่ามีการข่มขู่ทางท่านพลตำรวจเอกศิวราก็ถามว่ามีหลักฐานไหมเรื่องของการข่มขู่เนี่ย อืม
ทางญาติก็บอกว่าถูกขู่จริงมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงด้วยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราชี้แจงเพิ่มเติมเพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกกับเราสองคน
ในสตูดิโอไทยรัฐทีวีนี่แหละบอกว่าชี้แจงให้หน่อยเรื่องของการข่มขู่นะคะ
แต่เดี๋ยวไปดูเสียงบรรยากาศกันก่อนค่ะ
ว่า เอ่อติดใจว่า
ยาผู้กำกับชื่อชื่อรวยอะเป็นคนออกดอกแล้วอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็เลยทำให้ตำรวจไม่กล้าออกข่าว เอา ฟัง ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเออคุณชาติก็เลยบอกว่า เออแฟนผมชื่อสุขสมรวยไม่มีอาชีพออกดอก ถ้าไทยรัฐหรือใครก็ได้ลงข่าว ไม่ไม่ ถูก เรื่องนี้ครับครับครับพี่

ไม่สงสารน้องเขาแต่กูเนี่ยใครมาแตะกูบอกเลยว่ากูอะเอาไม่ถอย
ทีนี้นักข่าวเนี่ยก็บอกว่าคืนนี้จะลงข่าวเกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับภรรยาท่านผู้กำกับนะครับ
กูแคปไปเลยบอกว่าชื่อรวย ถ้ามึงทำกูนะครอบครัวมึงก็อยู่ยากวันเท
จะเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน คืออย่างนี้พี่ นักข่าว
ของมึงแล้วเพราะกูไม่ สนใจมึงเอาแค่ว่ามึงห้ามนักข่าวที่ส่วนกลางของ อ่า
มึงมึงจะทำอะไรก็ได้แต่ถ้ามีข่าวกระทบถึงกู
มึงก็มีลูกมึงก็มีเมียเพราะฉะนั้นฉัน
ฉะนั้นก็รู้สึกไม่ต่างกันคุณฟังคุณเอาแค่
ว่ามึงอยากกัดใครมึงกัดไปแต่ต้องไม่กระทบกูเพราะกูไม่ได้

ส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ถ้าข่าวทีวีจะทำ
ให้กูเสียหายกูไม่สนฟังก่อน ถ้าข่าวทีวีจะทำให้เสียหายกูไม่โทษใครนอก
จากมึงเพราะมึงเป็นคนไปร้องเพราะ
มึงก็ต้อง มึงก็ต้องเป็นทนายเองมึงจะด่าตำ
วจได้แต่ด่าคนชื่อ
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงที่
เลยนะเดี๋ยว อันขวาก่อนไหมก็

แบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคุยกับนักข่าวส่วนกลางเอง แต่ถ้านัก
ขับส่วนกลางลงคุณจะมาปฏิเสธว่าผมไม่เกี่ยว ผม

ไม่ได้ กูก็เหมือนกัน
ต่อไปนี้ใครค้นบ้านกูก็จะประกาศว่า
อะไร เพราะฉะนั้นมึงจะมาบอกว่า
เค เรียกร้องความเป็นธรรมแต่ถ้านักข่าวลงข่าวพาดพิงถึงครูไม่ดีครูก็จะหาเรื่อง

บอกมึงว่ามึงสงสัยถังแตกมึงต้องบอกนักข่าวเองว่าเมียผู้กำกับเขาโทรหาผมแบบนี้เขาไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็ไม่เป็นไรถ้ามีคนใส่ร้ายกูกูก็จะสร้างเรื่องใส่ร้ายพวกมึง
คือเรื่องจริงก็อย่างที่กูบอกไงว่ากูไม่ได้ทำอะไรกับพวกมึงเลยอย่าเอากูไปออกข่าวทีวีเสียหายเพราะเวลาออกข่าวทีวีแล้วกูแก้ไม่ได้ กูเข้าใจ ครับ
แต่ว่าถ้ามึงไม่เตือนนักข่าวถ้าคืนนี้กูดูข่าวมีมึงนะมึงอยู่ไม่สนุกอะอยู่หน้าบ้านกูนี่กูเตือนมึงกับเมียมึงด้วยมึงฟังกูก่อน ก็คืออย่างนี้ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวฟังก่อนดิ อ่าใครใครนั่นเสียงใคร

ใช้เครื่องท่านโทรไปใช่ไหม ท่านโทรไปคุยกับใคร
ก็มาเนี่ยมาใกล้ๆไมโครโฟนนะ ท่านผู้การเขาอยู่ตำรวจ อยู่ เยอะแยะท่านโทรไปคุยกับใครท่านตอบ
ท่านบอกชื่อท่านด้วยฮะ ท่านเป็นอะไรกับผู้ตาย
โสภาดุลเป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย แต่เคารพคุณ ครับอืม
คนอยู่ในห้องนี้ไหม ชี้เนี้ย
เสียงก็ใช่ใช่ไหม แล้วทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะท่าน
นายทุนเจ้าหนี้ ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันไหมเพราะว่าแฟนผมเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย

มีใครเป็นนายทุน ซึ่ง สม
บอกว่า เขาไม่ได้เกี่ยวกันนะครับให้ตรวจสอบกันดีๆถ้ามันมีเรื่องที่จะไปลงกันแบบนี้แฟนผมเสียหายเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอานะครับผมก็บอกอย่างนี้เลยไปโทรบอกแฟนบอกว่ามันทำไมมันมีชื่อคุณก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย นะครับแต่ส่วนเรื่องที่เขาโทรมาเนี่ยผมไม่ทราบครับ
เบียบตำรวจนะครับนะฮะผมผมก็คงสรุปได้อย่างนี้นะ
ท่านรณรงค์นะคุณแม่นะฮะ ว่าก็เดี๋ยวจะสั่งให้กองปราบ
ก็ดำเนินการไปตามวิทยา นะประกอบคำสั่งตลที่สี่หนึ่งเก้า
นะฮะก็ให้สอบสวนดำเนินการไป นะฮะ
ใช่ไหมฮะความต้องการที่ท่านมาขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องจะสืบไปได้ความแค่ไหนอย่างไรก็
ก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที นะฮะนะฮะเอาตามนี้ไปก่อนนะฮะ
ถูกใจนะ ก็ตามกระบวนการน่ะถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แหละ
ตกลงเรื่องการข่มขู่กันตามในคลิปเสียงที่ทางญาติของนางสาวดวงจันทร์เขาเปิดให้ท่านศิวราฟังเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้คุณแม่กับพี่ชายของผู้ตาย
ก็มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
ก็เลยฝากเราสองคนไว้ว่าตอนนี้คุยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
ฝากแจ้งหน่อยว่าไม่ได้มีการข่มขู่อะไรเป็นการเข้าใจผิดกัน
ก็สืบเนื่องจากภรรยาของภูมิกับคนหนึ่ง
ก็เข้าใจผิดว่าทางญาติเนี่ยไปให้ข่าวกับนักข่าว
ว่ามีคนชื่อนี้ซึ่งก็คือชื่อภรรยาผู้กำกับเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้ที่ปล่อยเงินกู้ให้กับผู้ตาย
จะมีส่วนเกี่ยวพันกับการฆ่าอะไรคดีฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า

ก็เลยเกิดการเข้าใจผิดโทรมาต่อว่าว่า
ทำไมไปให้ข่าวแบบนี้เขาเสียหาย
ซึ่งทางพี่ชายของคุณดวงจันทร์เนี่ยบอกว่าก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า
เขาไม่ได้พูดถึงชื่อของภรรยาภูมิกับ ค่ะ
เขาพูดถึงชื่ออื่นเป็นการเข้าใจผิดกันสื่อสารกันผิดกัน
ก็เลยอยากจะมายืนยันว่าเรื่องของการข่มขู่สรุปแล้ว
ไม่มีอะไรละ นะคะเข้าใจผิดกันเฉย ไม่มี
รองผบตรก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้นะคะ
ก็จะเป็นการดำเนินการตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะค่ะ

สั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกชัชนันพรบุตรผู้กำกับการสพลืออำนาจ
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคสาม
โดยขาดจากการบังคับบัญชาทางตำแหน่งเดิมด้วย

ใช่ก็ที่พูดในเมื่อสักครู่นี้บรรยากาศที่ยืนยันว่า
เสียงในคลิปเป็นเสียงภรรยาจริงแต่เป็นการเข้าใจผิด

ในเบื้องต้นนะคะเพราะว่าก็ต้องมีการตรวจสอบแหละนะคะ
คลิปเสียงที่เอาไปให้ทุกอย่างที่เอาไปให้กับทางรองพบตรเนี่ย
รองผบตรบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้
ก็จะทำให้ทางครอบครัวหายกังวลสงสัย
แล้วก็จะเร่งรัดดำเนินคดีให้
เพราะว่าคดีนี้ก็ผ่านมานานพอสมควรแล้ว
ก็จะให้เวลากับพนักงานสอบสวนทำงานหน่อย

แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินของนางสาวดวงจันทร์ที่หายไป
ก็จะดูให้ต่อนะคะ
ก็ครบถ้วนทุกประเด็นที่ไปร้องต่อรองผบตรนะคะ
คดีก็ตั้งแต่สี่เมษายนที่ผ่านมา นะครับ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังการให้สัมภาษณ์ของพี่ชายของผู้ตายนะครับ
พี่ชายชื่อว่านายเอกพันธ์โสภาลุลเนี่ย
ไม่เชื่อว่าน้องสาวฆ่าตัวตายนะฮะ

อย่างแรกสภาพศพนะฮะสภาพศพที่มีรอยฟกช้ำที่ใต้ตา
ตัวนี้ผลชนสูตรศพก็เขียนไว้ชัดเจน

หมอติ๊กคำว่าพบคือรอยฟกช้ำที่ใต้ตาขวา
ตามีเลือดไหลหน้าบวมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งซึ่งมันเป็นความผิดปกติ
ถึงแม้ว่าเราจะได้รับการอธิบายจากทางเจ้าที่ตำรวจว่าเป็นเป็นไรวอร์
ไรหวอก็คือการตกเลือดหลังตายแต่แต่หมอเขาเขียนไว้ว่าไรหวออยู่ที่
ลำตัวด้านขวาทั้งแถบเนี่ยนะครับแต่แต่เบ้าตามันอยู่ข้างบน
ถึงแม้ว่าจะนอนตะแคงด้านนี้ลงไปทำไมต้องเป็นวงอยู่ตรงนั้น
ทำไมมันไม่เป็นทั้งแถบทางนี้ซึ่งมันอยู่ต่ำเนี่ยนะครับ
ที่มันเป็นของเหลวเนี่ยมันต้องตกสู่ที่ต่ำ
ทำไมมันไปตกอยู่ตรงนั้นแค่นั้นนะครับแล้วส่วนหนึ่งที่ผมเห็นน่ะ
หมอไม่ได้ระบุไว้ในใบชนะสูตรก็คือแผลเล็กที่หางคิ้วแผลปริแตกตัวนี้
ผมเห็นนะครับผมเห็นเพราะว่าผมไปดูศพอย่างชัดเจนเลยนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เก็บอะไรทั้งหมดแล้วคืนศพให้ญาตินี่แหละผมไปดู
เห็นชัดเจนเป็นแผลปีแตกนะครับแล้วก็จากผลการผ่าพิสูจน์ศพของโรงพยาบาลที่อุบลราชธานีเนี่ย
ก็บอกว่า บริเวณคอบริเวณสวงอกด้านบนเนี่ย
มีเลือดคั่ง ร่วมกับการตกเลือดของศพเนี่ย
ผมก็เลยสงสัยว่ามันเลือดคั่งเพราะอะไรอ่า
มันต้องมีสาเหตุเหมือนเรายังมีชีวิตเนี่ยเรามีแผลเนี่ย
มันมีเลือดข้างเป็นเลือดข้างในในแผลเราเนี่ย
มันก็ต้องโดนกระทบกระแทกหรืออะไรมันอยู่ดีมันจะมาคั่งอยู่เฉยหรือเปล่า
นะฮะผมก็สงสัยว่าระหว่างคนเป็นคนตายมันจะคั่งเหมือนกันไหม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วมันมันมีความผิดปกติอยู่นะครับ
แล้วก็ ในส่วนของการผ่าพิสูจน์ด้านในนะครับ
ศพพบพาราเซตามอนกับน้ำยาไม่ใช่น้ำยายาลดน้ำหนัก
ยาลดความอ้วนเนี่ยผมก็ไม่สงสัยในตัวน้องเพราะเธอกินประจำ
แต่ผมไม่เชื่อว่าเธอกินยาพาราเซตามอนยี่สิบห้าเม็ดเข้าไป นะฮะ

เพราะมันปรากฏอยู่ในร่างกาย

ทั้งหมอทั้งสามแห่งก็เขียน
มีอะไรที่ผมเป็นข้อสังเกต

แล้วแต่ในรถด้วยยังมีสายรัดเข็มขัดนิรภัย

ใครทำใช้ทำอะไร

ขณะที่นางบัวทองโสภาลุล

หลังจากที่ได้ไปพบรองพบตร.
บอกว่าก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น
แต่ที่กังวลก็ยังกังวลเรื่อง
ความไม่ปลอดภัยของครอบครัวอยู่นะฮะ

ก็คือวันที่ลูกสาวออกไปจากบ้าน
วันนั้นลูกยังพูดคุยกับแม่ตามปกติ

ไม่นานมีเพื่อนชายของลูกสาว
คนหนึ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงิน

ตรงนี้แม่ติดใจอยู่นะครับ
ตันเขาไปเอาเขาลงจากรถแล้วเขา แม่ก็ว่าเขาไปเอาเอกสารอ้าว ทำไมหนีล่ะ ทำไมหนีคนเดียวล่ะ
นัดนัดไว้แล้วทำไมหนีคนเดียวทำไมไม่เคลียร์ก่อนล่ะ
แม่ถ้าตันเป็นอะไรไปอย่าว่าผมนะ

เพื่อนชายค่ะ เพื่อนเขา
ค่ะ เดินสาย ค่ะ
ทำมาด้วยกันต้องรับผิดชอบด้วยกัน
ถ้าจะหนีทำไมไม่ชวนผม
แล้วต้องรับผิดชอบด้วยกันสิทำไมหนีคนเดียว
ถ้าพี่ไม่กลับมาถ้าพี่เป็นอะไรไปอย่าว่าผมนะ
ผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะแม่
พี่น่ะเขาเป็นคนที่มีพระคุณต่อผมผม

ถ้าพี่เขาเป็นอะไรไปเขาว่าไง
ค่ะ อันนี้คือผู้ชายพูด
ค่ะแม่ยังไม่เอกใจเลยทำไมเขาพูด
แม่แม่ก็ไม่ได้เอกใจค่ะ
พอลูกเสียชีวิตแม่ก็เข้าใจเลยค่ะ
ความหมายของเขาคำพูดเขานะคะ
แม่ของผู้ตายยังบอกว่าวันที่เผาศพลูกสาวนะฮะ
เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินทางมาร่วมงานนะ
หลังจากวันนั้นก็ไม่เจออีกเลย
มีวันหนึ่งแม่เคยไปตามหาเขาที่บ้าน

ปรากฏว่าเพื่อนของลูกสาวคนนี้หายออกไปจากบ้านนานแล้วนะฮะครอบครัวบอกว่าก็อยากเจออยู่เหมือนกัน
เพราะเชื่อว่าอาจจะรู้ข้อมูลบางอย่างของผู้ตายแต่ว่าก็ยังไม่เจอนะฮะ
ซึ่งก็พอถามทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตว่าถ้าไม่ใช่การฆ่าตัวตายคิดว่าเป็นสาเหตุอะไร
ก็บอกว่าคิดว่าเป็นการฆาตกรรม แล้วสาเหตุก็คือเรื่องของการปล่อยเงินกู้ อืมครับ
เพราะว่าจริงแล้วนางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีอาชีพปล่อยเงินกู้ทำมาเป็นสิบปี
ทางครอบครัวเขาก็รับรู้นะคะคือเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนนางสาวดวงจันทร์เนี่ยไปกู้เงินจากในทุนมา
เบื้องต้นตามรายงานของทางตำรวจนะคะบอกว่าสืบทราบมาว่า นางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปกู้เงินจากในทุนมาเก้าล้านกว่าบาท แล้วก็ไปปล่อยให้คนกู้ต่อ แต่ อืม
ว่าในวันเกิดเหตุสี่เมษายนจะต้องเอาเงินไปคืน
ในทุนหรือว่าเจ้าหนี้บางส่วน สองล้านกว่าบาท
แสดงว่ามันเข้าข่ายลักษณะหมุนไม่ทัน

จากลูกหนี้ที่เราไปปล่อยอีกทอดนึงเนี่ย

ใช่ต้องใช้หนี้ประมาณสองล้านกว่าบาท
แล้วก็ไปกู้เงินทกศมาได้แค่เจ็ดแสน